สองบ้านนี้นะคะต้องบอกว่าสวยปังงานดีครอบครัวเด่นจริงค่ะ
ยกให้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นครอบครัวคุณกะแตสุภักษร
คุณเนยโชติกานะคะคือสามีก็ดีลูกก็เลิศนะคะ
แล้วต้องบอกว่าทั้งคู่เนี่ยสนิทกันนะคะนอกจากสนิทกันแล้วยังชอบทำบุญเหมือนกันเลยค่ะ
ล่าสุดนะคะคุณกะแตสุภาษรเนี่ยค่ะเดินทางไปที่พระธาตุพนมนะคะ
อีสานเลยคุณผู้ชมนะคะก็ไปถวายเทียนพรรษาตามภาพที่เห็นนี่แหละค่ะ
เขียนชื่อนามสกุลของทั้งครอบครัวเลย
พ่อแม่ตัวเองพ่อแม่สามีลูกเต้าเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลคุณผู้ชม
บนผ้าที่จะไปห่มบนพระธาตุพนมนะคะตามความเชื่อว่า
หนุนนำให้ครอบครัวมีความสุขสมหวังนำปรัฐนา
พระธาตุพนมเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากนอกจากเรื่องขอโชคแล้วนะคะ
เรื่องแบบว่าสุขภาพเนี่ยสำคัญนะใครอยากให้แบบว่าที่บ้านเนี่ยกลับมาแข็งแรงนะ
ก็ลองไปดูคุณผู้ชมโดยครั้งนี้นะคะนอกจากจะทำบุญแล้ว
แม่กะแตก็ยังขอมูเตลูเอาเลิกเอาชัยค่ะ
ก่อนจะกลับมารับงานแสดงในวงการบันเทิงหลังจากห่างหายไปถึงสิบปี
ปีนี้กลับมาเล่นละครแล้วนะคะแม้ไม่มีตัวเลขมาฝากนะคะ
แต่แม่กะแตก็ขออนุโมทนาบุญค่ะใครดูอยู่ตอนนี้ขอให้รวยแบบนี้เลยค่ะ
ฝากแม่เนยโชติกานะคะเมื่อวันเกิดที่ผ่านมาเมื่อวันที่สิบห้ากรกฎาคมค่ะ
นอกจากจะพาลูกสามีไปทำบุญถวายสังขทานแล้วค่ะ
อยากให้คุณผู้ชมได้ดูภาพนี้นะคะคือเขาทำบุญถวายเทียนถวายผ้าอาบน้ำฝนไม่พอค่ะ
เนี่ยค่ะแม่เนยค่ะหอบข้าวหอบของไปแจกหนูน้องนะคะที่บ้านวังผาแดงนะคะ
แล้วก็มอบทุนการศึกษา หนึ่งพัน บาทให้ ห้าสิบห้า ทุนค่ะ
โพสต์ข้อความไว้แบบอ่านแล้วกินใจนะบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยตัวเองไม่เคยมีเงิน
ต้องหยอดกระปุกไปเรียนค่ะแต่วันนี้นะคะมีโอกาสได้แบ่งปันนะคะก็รู้สึกดีมากค่ะ
แล้วก็ขอให้ผลบุญเหล่านี้ส่งให้ครูบาอาจารย์และก็ครอบครัวของเธอมีความสุขไปฟังเสียงสักเล็กน้อยค่ะ

ใช่ค่ะอยู่ในจุดที่เพียบพร้อมแล้วก็มีความสุขมากก็แบ่งปันส่งต่อความสุขของตัวเองที่มีให้กับคนอื่นด้วยนะคะ
สวยทั้งภายนอกและจิตใจจริงนะคุณเนยค่ะ